นอกจากเบลล่ารานีแล้วนะคะก็ยังมีคนบันเทิงอีกหลายคนเลยทีเดียว

ที่รวมตัวกันไปอยู่ที่ท้องสนามหลวงเพื่อเป็นจิตอาสานะคะ
เพื่อที่จะทำความดีแล้วก็ส่งต่อความดีนี้
ถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าด้วยค่ะ

ก็เดินทางมาแจกอาหารและไอศกรีมที่เต็นต์ร่วมด้วยช่วยกันบริเวณท้องสนามหลวง
พี่น้องประชาชนจะมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นเรื่อย
แต่ก็มาเข้าคิวรอรับกันอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยค่ะ
ส่วนหล่อขั้นเทพอย่างโดมปกรณ์ลำแล้วก็แฟนสาวเมทัลสุขขาว
ก็นำทั้งเสื้อยืดและรองเท้าผ้าใบสีดำ
รวมถึงยาดมและภาพพระบรมชายาลักษณ์ของในหลวงราชการที่เก้า

ซึ่งก็มีผู้ให้ความสนใจต่อแถวมารอรับกันอย่างเป็นระเบียบ

อยากที่จะสารต่อพระราชปนิษฐานของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ทรงอยากเห็นประสบกรณิกรชาวไทยทุกคนมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผลซึ่งกันและกัน
จากนี้ยังฝากถึงพี่น้องประชาชนด้วย

ให้ช่วยกันรักษาความสะอาดบริเวณท้องสนามหลวงค่ะ
วันนี้ก็ครับวันนี้เราได้ความร่วมมือจากหลายฝ่ายเลยครับ
ทั้งมีแฟนคลับของโดมนะครับที่ติดตามกันมาแบบเป็นสิบสิบปี
ชื่อดังของเรานะครับก็ร่วมเอาของมาช่วย
มีร้านเสื้อผ้าที่เขาตัดเสื้อผ้าดำโดยเฉพาะมาร่วมนะครับ

เป็นโปสการ์ดเราน่าจะเอามาโชว์เนาะพระบรม

ตัวพวกเราสองคนครับก็พิมพ์โปสการ์ดขึ้นมาครับ
ประมาณสองร้อยใบด้วยหมึกอย่างดีกันน้ำกัน แดดทุกอย่างนะครับ
ก็เป็นพระบรมชายลักษณ์วันนี้ก็มาแจกครับ
ทุกคนรักในหลวงมากที่สุดในชีวิตนะครับ
ผมว่าบรรยากาศแบบนี้คงเห็นต่อไปในทุกวันแน่นอนนะครับ
ผมว่าถึงเวลานะครับที่คนไทยณวันนี้เราต้องเอาคำปฏิบัติ
คำสอนของพ่อหลวงของเรานะครับมาทำให้มันเกิดเป็นรูปธรรมจริงได้แล้ว
เราต้องเป็นคนดีเพื่อประเทศของเรานี่คือสิ่งที่วันนี้พวกเราจะทำได้
แล้วผมก็เห็นทุกคนช่วยกันทุกคนแบ่งปันกันในช่วงเวลานี้
ทุกคนก็คงรับรู้ว่าคนไทยมีจิตใจที่ยิ่งใหญ่ยังไงครับ